แต่ว่าช่วงนี้พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือกันหน่อยนะครับ

ชมรมนักปั่นจักรยานจากเชียงใหม่

ไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนไปแก้บน
คือเขาได้มีโอกาสได้ไปบนเอาไว้

ให้ทีมหมูป่าออกมาอย่างปลอดภัย

รวมตัวกันทุกคนว่างก็ปั่นจักรยานแก้บนแน่นอน
น้องทีมหมูป่าไปร่วมขบวนด้วยในครั้งนี้นะครับ

ประธานชมรมจักรยานเสือสันทรายครับ
ตัวแทนชมรมจักรยานจังหวัดเชียงใหม่
ก็นำขบวนนักปั่นจักรยานกว่าสามร้อยคน
ร่วมกันปั่นจักรยานเพื่อแก้บน
ระยะทางสักประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตร
เป็นการแก้บนพระครูบาเจ้าศรีวิชัย

โดยทางชมรมนักปั่นจักรยานจังหวัดเชียงใหม่
ก็ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานขอพรครูบา

โดนบันดาลให้เยาวชนทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้งสิบสามชีวิต
ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนออกมาได้อย่างปลอดภัย
ขบวนจักรยานก็ออกเดินทางจากลานหน้า
อนุสวรีครูบาเจ้าศรีวิชัยทางขึ้นดอยสุเทพที่เชียงใหม่
ก่อนที่ เช้าเมื่อวานรวมตัวกันที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผา
พร้อมกับน้องทีมหมูป่าสิบสองคน
แล้วก็โค้ชเอกที่เพิ่งศึกมาด้วย
รวมทั้งนักปั่นจากจังหวัดเชียงบราย
พอรู้ข่าวก็ไปร่วมขบวนในการปั่นจักรยานครั้งนี้ด้วยนะครับ
ออกจากถ้ำได้ปลอดภัยทุกคนพร้อมทั้งโค้ชเพื่อพวกผมจะปั่น
จักรยานจากเชียงใหม่มาเชียงรายเนี่ยครับ มาที่เนี่ยครับทุ่งหลวงนะครับ มาแก้บนมาด้วยใจจริงๆนะครับสองร้อย
โลนะครับฝนตกฟ้าร้องพวกผมไม่
ได้หยุดปั่นกันมาตลอดแล้วฝนตลอดทางประมาณหกสิบกว่าโลปั่นหกสิบกว่าโลฝนตกตลอดทาง คือ

ที่ว่าน้องปลอดภัยและแข็งแรง ดีใจค่ะดีใจ ดีใจที่ได้เจอน้องๆแข็งแรงอ้วน ค่ะค่ะอ้วนเลยค่ะ อ้วนกว่าเดิมเยอะมากค่ะ
หน้าตาเขาสดใสสดชื่นค่ะเห็นน้องแล้วเขามีความสุข
เนี่ยที่บอกว่าอ้วนเพราะว่าน้องบางคนนะตอนอยู่ในถ้ำเนี่ยพร้อมจะออกมา
คุณแม่บอกว่าโอ้โหทานข้าวทานเอาทานเอาจนอ้วนเลยบางคน
ใช่เพราะแต่ละคนเขาก็มีเมนูโปรดของเขาไง ตุ้ยนุ้ยกันไป
ออกมาก็กินอิ่มนอนหลับกินอิ่มนอนหลับสบายใจนะฮะ
จากนั้นทีมนักปั่นก็ประกอบพิธีแก้บนแล้วก็พิธีศักระเจ้าแม่นางนอนครับ
บริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
บรรยากาศเนี่ยก็มีฝนโปรยปลายลงมาตลอดระยะเวลาที่ทีมนักปั่นออกเดินทางสู่ถ้ำหลวง
แต่หลังเสร็จพิธีคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะแสงแดดออกทันทีครับ
และเนื่องจากเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดก็มีนักท่องเที่ยวพากันไปชมวรรณอุทยานถ้ำหลวงที่นี่กันเยอะแยะมากมายนะฮะ
ท้องฟ้าพอพิธีเสร็จก็เป็นใจแดดออกนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าเวรดูแลถ้ำหลวงกันก็มีการตั้งด่านที่ปากทางเข้าไม่ให้รถขึ้นไปด้านบน
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจะต้องจอดรถไว้ด้านล่างแล้วก็เดินขึ้นไปสักประมาณกิโลหนึ่งได้
ซึ่งขนาดนี้ก็มีร้านเป็นร้านค้านะขายน้ำขายผลไม้ลอตเตอรี่ไปวางขายริมสองฝั่งก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ละวันเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเข้าไปชมสักประมาณ หนึ่งพัน คน ส่วนใหญ่ก็ไปถ่ายภาพกับป้าย แล้วก็ไปถ่ายบรรยากาศโดยรอบ แล้วก็เนี่ยไปสักการะศาลเจ้าแม่นะครับ ค่ะ
ประชาชนที่เข้าไปก็ไปสามารถจะไปเห็นบันไดทางเข้าถ้ำแล้วก็มองเห็นโพรงแรกของปากถ้ำได้จากด้านล่าง ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ไปเยือนก็สามารถนำดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็สิ่งของต่างๆเนี่ยไปกราบสักการะศาลเจ้าแม่นะที่ดอยนางนอน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณปากทางเข้าแต่ว่าไม่สามารถเดินไปถึงทางเข้าได้
ใช่ อันนี้คือ ต้องย้ำเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังปิดเพื่อฟื้นฟูอยู่ยัง ไม่มีกำหนดนะคะ ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่ไปกันเขาบอกโอ้ยวันเสาร์อาทิตย์นี่คนก็จะ ไปเยอะหรือ ว่าช่วง เทศกาล นะฮะอืมอืม คือบางคน
ทีนี้ในส่วนของเจ้าเบคอนคุณผู้ชมเจ้าเบคอนนี่เจ้าตัวนี้
เขาเป็นหมูป่าขวัญใจของคุณผู้ชมหลายคนที่ติดตาม
คือมันออกมาตั้งแต่ช่วงที่น้องติดถ้ำแล้วล่ะ
ปรากฏตัวระหว่างเหตุการณ์ถ้ำหลวงเลย
ตอนผมไปทำข่าวผมก็เห็นเจ้าตัวนี้ออกมา
ออกมากินของที่คนเอาไปเส้นไหว้แหละนะฮะ

วิ่งออกมาอวดโฉมให้กับนักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพ
นักข่าวเราเห็นก็ต้องถ่ายภาพมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
ใครเห็นก็อดจะหยิบกล้องมาถ่ายไม่ได้หรอกมันน่ารักไง
บางคนก็พยายามเข้าไปใกล้มันหน่อย
เบคอนก็ยอมให้ถ่ายไม่ได้กลัวไม่ได้วิ่งหนีนะ
คือมันไม่ได้ตื่นคนไงเพราะว่าเขาก็ชิน คนมาเยอะดูสิมาหา ช่างภาพของเรา ช่างภาพของเราต้องถอยหนีนะคะเนี่ย ค่ะ นี่นี่ ดูสิ เออจะมาจูบกล้องซะอย่างนั้นนะฮะ อ้าวพาไปดูอีกหนึ่งจังหวัดที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยคุณผู้ชม นี่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนายพิจิตรบุญ
ทันนะฮะเป็นปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับนายธรรมนุนแจ่มใสเป็นนายอำเภอจตุรพักษ์พิมานครับร่วมการปล่อยขบวนนัก
ขุนน้ำนางนอนนาวาตรีสมานกุนัน
อันนี้ก็ท่านเป็นฮีโร่ของพวกเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขบวนวิ่งออกจากบริเวณศาลข้างข้างศาลพระพรมนะฮะ
หน้าที่ว่าการอำเภอจตุรพักษ์พิมาร
ไปตามถนนมุ่งหน้าสู่บ้านหนองคูตำบลเมืองสิง
อำเภอจตุรพักษ์พิมาร
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของจ๋าแซมนะครับ
รวมระยะทางเนี่ยยี่สิบหกกิโลไปกลับนะฮะ
บ้านจ่าแซมก็มีทางด้านของนายวิชัยกุนันบิดาของจ่าแซมพร้อมครอบครัวและญาติ
ก็ยืนให้กำลังใจนักวิ่งทุกคน
ซึ่งนักวิ่งเดินทางมาจากทั่วทุกภาคของประเทศไทย
ร่วมกิจกรรมนี้ประมาณ ห้าพัน คนครับ
ทั้งนี้นายวิชัยพ่อของจ๋าแซมก็ยังมอบเงินสมทบทุนในการซ่อมแซมสารหลักเมือง
และสารพระพรมให้กับนายอำเภอจตุลพักษ์พิมาร หนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็มอบเงินให้กับภูมิในการโรงเรียนชุมชนเมืองหงษ์อีกหนึ่งหมื่นบาท
เป็นการสมทบทุนสร้างโรงอาหารโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองโหดด้วยนะครับ
เมื่อวันงานเลี้ยงที่มีการเลี้ยงที่พระราณพระราชวังดุสิต
ผมมีโอกาสไปคุยกับภรรยาจาแซมคุณวรีพรเขาบอกว่า
ทุกครั้งที่พูดถึงจ่าแซมหรือมีคนมาถาม
ต้องร้องไห้ทุกครั้งพอคิดถึงทุกวัน

เขาบอกว่าจ่าแซมคือฮีโร่ของเขาทุกวันอยู่แล้ว

วันที่สัมภาษณ์วันที่คุยกับคุณทัศนัย
ก็ร้องไห้น้ำตาคลอเหมือนกันนะคะ ใช่นะครับ
ก็เอาใจช่วยให้กำลังใจกลับขึ้นมานะครับ